ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีเด็กผู้ชายอยู่แค่
กระดกกันไปมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วตรงที่จับมันเป็น
เหล็กมันไปกระแทกท้องน้องแล้วน้องก็เจ็บท้อง
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ให้ยามากิน
ไปสองวันน้องนอนตาค้างอาเจียนแล้วเสียชีวิตเลยค่ะ
ครับโอ้โหทางครอบครัวก็ทำพิธีชาปนกิจให้น้องนะคะ
ร้องไห้กันระงมเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ มากระดกอย่างที่เห็น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหก สิบหกกุมภา ใช่ เนี่ยแบบเนี้ย
ตรงเนี้ยไปกระแทก นั่งก็กระดกกันคนละ
ฝั่งกระดกไปกระดกมาเนี่ย ใช่สิบแปดกุมภาเสียชีวิต ครับ
ทั้งคุณแม่คุณย่าทำพิธีชาปนกิจให้น้องนะคะ
ก็กอดชุดนักเรียนรองเท้าของน้องที่เสียชีวิต
เด็กชายนัทธพงศ์วาลงหรือน้องซีอายุสิบสองอยู่ปหกค่ะ
กูเลี้ยงมันกูคน ลูกเอ้ยไปดีนะบ้านนี้ยังมา

ก็บอกว่าเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
พาน้องไปดูแข่งกีฬาที่สนามกีฬาของอบตแสนศุกร์

น้องซีก็ไปเล่นม้ากระดกกับเพื่อนที่สนามเด็กเล่นนะคะ
ม้ากระดกยาวประมาณสักสามเมตรสูงเมตรหนึ่ง
เล่นกับเพื่อนแบบนี้นะคะระหว่างที่ม้ากระดกฝั่งน้องซียกสูง
เพื่อนที่เล่นอยู่ฝั่งตรงกันข้ามลุกขึ้นออกไปอย่างรวดเร็ว
ม้ากระดกฝั่งน้องซีก็เลยตกกระแทกลงมา นี่ด้ามจับที่เป็นเหล็กกระแทกท้อง
น้องซีเดินกุมท้องไปเลย ไปบอกแม่ว่าเจ็บท้องแล้วก็นอนหงาย
ผึ่งอยู่สนามย่า แม่ก็ไม่รู้เนาะก็นึกว่าเจ็บท้องธรรมดา โอ้โห
เอายาหมองมาทาให้แล้วพาไปโรงพยาบาลวันนั้นเนี่ยหมอบอกว่าถูกด้ามจับ
ที่เป็นเหล็กกระแทกทำให้น้องจุกแล้วก็เจ็บก็เอายาแก้ปวดไปกิน
เอายาแก้ปวดไปทา ผ่านไปวันหนึ่งจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
อาการไม่ดีขึ้นพาไปคลินิกในตัวอำเภอ
หมอก็เอาเครื่องมือมาตรวจที่ท้องเอามือคลำ
แล้วหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะ กระเพาะอาหารอักเสบอืม
ฉีดยาให้เข็มหนึ่งให้ยามากินแต่น้องซีก็ยังบ่นว่าเจ็บท้องนะคะ
ช่วงเช้าสิบแปดกุมภาพันธ์ น้องซีนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ
คือแม่บอกว่าน้องคือนอนตาค้าง อาเจียนแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าบ้านของน้องซีฐานะยากจนก็ไม่มีน้ำใช้
ไฟฟ้าก็ต้องขอพ่วงมาจากเพื่อนบ้านคือปลูกเป็นกระท่อมอะค่ะ อืม
ก็ทำจัดงานศพยังไม่ได้เลย
ก็สวดไปสองวันนะครับวันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะฮะที่วัดท่าลาศนะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าแม่ยังอยากยังคิดฮอดคือเก่ายังเป็นลูกของแม่คือเก่ายังอยู่ในใจแม่อยู่ตลอดเวลา ค่ะถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงให้กลับมาเป็นลูกของแม่อีก กลับมาเป็น
ทางโรงเรียนท่าลาศวารีวิทยานะฮะทางโรงเรียนของน้องก็มาช่วยเหลือเรื่องงานศพเสร็จ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูมาตรการเกี่ยวกับเครื่องเล่นของสนามเด็กเล่นของเด็กแล้ว
ไม้กระดกที่เกิดเหตุก็สั่งรื้อระงับไปก่อนมันเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะ
ทีนี้ถ้าฟังแล้วเนี่ยคุณแม่ก็พาไปหาหมอไม่ได้ว่าไม่ได้พาไปนะ
ตรงนี้ผมก็ต้องไปดูด้วยนะว่าการวินิจฉัยอะไรต่างมันเกิดอะไรขึ้นทำให้เด็กต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้ด้วยนะครับ